มาโปรโมทเพลงทั้งทีนะคะมิติใหม่ค่ะ
โปรโมทยังไงไม่รู้นะคะโชว์ลอตเตอรี่ไปเลย
พูดถึงพี่พีชทองเจือนะคะคือเขาพาลูกสาวมานะคะ
น้องมีย่าน่ารักมากค่ะมาโปรโมทเพลงใหม่นะคะ
แล้วน้องก็คือโตเป็นสาวเซ็กซี่ด้วยค่ะ
น้องมีย่าน่ารักสดใสนะคะมาพร้อมกับสกิลการเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
แล้วก็ได้แฟนของเชอรี่จอร์ดเวอาร์มาเป็นพระเอกเอ็มวี
ก็พูดไปเดี๋ยวคนเข้าใจผิดดิฉันรักเขาข้างเดียว
ชื่นชอบน้องหล่อมากคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งซิงเกิลนี้ค่ะพี่พีชเนี่ยไฟเขียวให้ลูกสาวได้ออกไอเดียเองหมดเลยค่ะ
เรียกว่าพ่อเนี่ยคอยดูอยู่ห่างห่วง ใช่ อยู่เบื้องหลังดีเลย
แค่รูปนิดหน่อยนะคะว่าเซ็กซี่ไปไหมแซ่บเกินเบอร์ไปหรือเปล่าค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะพี่พีชเองก็อยากให้น้องมีย่าได้เล่นหนังเล่นซีรีส์ต่อค่ะ
เพราะว่าเห็นเป็นทางที่น้องชื่นชอบค่ะ
และระหว่างที่รอสัมภาษณ์อยู่นั้นค่ะพี่พีชก็แอบไปสอยลอตเตอรี่ค่ะ

ดิฉันโชว์คว้ามาโชว์เลยค่ะ
มันเป็นทะเบียนรถตู้ของพี่พีช
โชว์แบบนี้คุณผู้ชมมันจะปังขนาดไหนนะคะเอาไปฟังหน่อย
เหมือนทำเอ็มวีตามตัวเองเลยค่ะ
คุณพ่อก็จะเหมือนแบบคอยช่วยตลอดว่าอันนี้ได้นะหรือว่าอันนี้เดี๋ยวคุณพ่อลองโทรให้ก่อน
แต่หนูต้องคุยต่อเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องเช็คกับคุณแม่ว่ามันโอเคใช่ไหมมันไม่
มันไม่แซ่บไปใช่ไหมแซ่บ
ไปใช่ไหมขอให้ปังกันทั่วหน้าเนอะ
ค่ะ จริงๆ หนูหนูซื้อลอตเตอรี่มาไหมไม่ได้ซื้อเนาะ
ไม่ได้ซื้อค่ะพี่เขาไปแล้ว

เลขหนึ่งเจ็ด เป็นความเชื่อไป เอาล่ะค่ะสอดคล้องกับแม่อ๋อมเมื่อสักครู่

มีเลขเจ็ดไง เดี๋ยวก่อนนะแล้วลอตเตอรี่ใบนี้หนึ่งเจ็ดเนี่ยอยู่ที่ใครเหรอ?

เขาซื้อเก็บไว้ไม่ได้ซื้อมาให้แจ๊กกะลีน
ใช่แต่ว่าแจ๊กกะลีนเอามาโชว์บอกว่าเป็นมิติใหม่ของการโปรโมทเพลงไงยุคนี้